ผู้ชมครับการที่จะหนีคดีเนี่ยอย่าคิดว่าจะรอด
ค่ะนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งหนีคดีฆ่าคนตายไปสิบเก้าปี
อืม สิบเก้าปีนะฮะที่สุดแล้วถูกจับนะครับ
ก็ก่อเหตุเอาไว้ที่จันทบุรีค่ะนะนี่ภาพหมายจับเมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว
โอ้โห ตอนก่อเหตุตอนนั้นเนี่ยอายุแค่ยี่สิบกว่ากว่า ตอนนี้สี่สิบสอง
นะฮะโอ้โหผ่านไปสิบเก้าปีถูกจับจนได้ฮะค่ะ
ก่อคดีเอาไว้ที่จันทบุรีแล้วก็หลบหนีไปอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้
หนีไปเรื่อยนะครับที่สุดแล้วจับได้นะครับ
โดยตำรวจภูทรภาคสองและตำรวจจันทบุรีนะฮะสามารถจับกลุ่มตัวนางสาวชะนิตา
หรืออมรนามสกุลอุ่นทรัพย์ปัจจุบันอายุสี่สิบสองปี
ถ้าตามภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนนครพนมนะฮะ
มีหมายจับของศาลจังหวัดจันทบุรีเมื่อสิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
เป็นคดีอาญาคดีฆ่าคนตายโดยเจตนานะฮะ
แต่ก่อคดีเมื่อปีสองห้าสี่สองนะค่ะหมายจับเนี่ยออกไว้ปีสองห้าสี่ห้า
หลังจากไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้ครับวันนี้ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คดีนี้เป็นคดีที่ผู้ต้องหาคือนางสาวชนิตา
ใช้มีดแทงนางจุดไหนนามสกุลพนมวิจิตร
อายุเจ็ดสิบสองปีณขณะนั้นนะฮะเมื่อสิบเก้าปีที่แล้ว
ที่เป็นเจ้าของหอพักที่ตัวเองอยู่จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีคดีไปสิบเก้าปี
นี่คือคนปัจจุบันคือคนนี้นี่นะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันก่อเหตุนะครับ
หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสี่สอง ผู้ต้องหาคือนางสาวชนิตา
ตอนนั้นอายุยี่สิบสองปีใช้มีดแทงนางจุดไหน
อายุเจ็ดสิบสองปีเจ้าของหอพักจนเสียชีวิต
เป็นหอพักที่ถนนพระยาตรังตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปตามการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
เนี่ยฮะหมายจับตอนนั้นนะฮะอายุยี่สิบสอง
นางสาวชะนิตาหนีไปที่สะแก้วก่อน โดยบอกว่าที่หนีไปเนี่ย
เพราะตอนนั้นแทงแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิต
ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตแทงเพื่อป้องกันตัวอ่า
แทงแล้วก็หนีไปสะแก้ว จากนั้นก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วย้อนกลับมาทำงานรับจ้างอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ค่ะระยองก็ไม่ไกลจันทร์นะฮะคิดว่าจะรอดนะ
ระยะเวลาที่หลบหนีก็พยายามปิดบังอำพรางตัวเองป้องกันการติดตามตัวของตำรวจ
ที่จังหวัดระยองแล้วไปจับได้เมื่อวานนี้ที่ที่พักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายรวมแล้วสิบเก้าปี
ในการทำแผนวันนี้นะครับผู้ต้องหาอ้างว่าวันเกิดเหตุก็คือ
เมื่อหนึ่งพฤศจิกายนสองห้าสี่สอง ในวันนั้นมีปากเสียงทะเลาะกับนางจุดไหนผู้ตาย
ในห้องพักซึ่งนางจุดไหนเจ้าของหอพักเนี่ย
เหมือนกับบอกให้ตัวเองเนี่ยไปทำความสะอาดห้อง
แล้วก็ นางจุดไหนเองก็ลงไปข้างล่างแล้วก็เดินกลับขึ้นมาถือมีดปลอกหมากขึ้นมาด้วย
แล้วก็มีปากเสียงกันในตอนนั้นมีการฉุดกระชากกันมีการแย่งมีดกัน
ก่อนที่นางจุดไหนผู้ตายจะเสียชีวิตอาจจะเสียหลัก พอเสียหลักแล้วผู้ต้องหาก็แย่งมีดมาได้
แทงสวนเพื่อป้องกันตัวไปหนึ่งครั้ง
ก็เห็นฟุบแน่นิ่งไปแต่ไม่คิดว่าจะตายก็เลยหลบหนีไปก่อน
หลังจากทำแผนเสร็จนะครับตำรวจให้ผู้ต้องหาจุดทูบขอเข้ามาดวงวิญญาณผู้ตายนะฮะ
บอกว่าไม่มีเจตนาทำร้ายยายจนตายทำไปแค่ป้องกันตัวนี่นะฮะ
ให้คุณยายอโหสิกรรมนะเพราะวันนั้นหนูไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายคุณยายนะคะ
คือมันเป็นการที่คุณยายเข้ามาแล้วก็ต่อว่าหนูให้กวาดหน้าบ้านหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูกวาด
แต่ทีนี้ว่าคุณยายเข้ามา หาหนูเองแล้วทีนี้หนูก็
ใจค่ะหนูขอโทษด้วย ตลอดระยะ
เวลาสิบเก้าปีหนูไม่เคยมีความสุขเลยถ้าคิดถึงเรื่องนี้ทีไรหนูก็ร้องไห้ตลอด ขอให้คุณยายอโหสิกรรมให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้พาไปทำแผนนะฮะลูกชายของผู้เสียชีวิตก็มานะครับ
ลูกชายชื่อนายสุริยาพนมวิจิตรอายุ
บอกว่าเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วเนี่ยผู้ต้องหามาขอเช่าห้องพักที่แม่เป็นเจ้าของ
อ้างว่ามาหางานทำเช่าห้องอยู่สักสามเดือนก็ก่อเหตุใช้มีดแทงแม่ตัวเองเสียชีวิต
วันเกิดเหตุลูกชายบอกว่าทรัพย์สินในตัวของแม่นะมีสร้อยข้อมือสร้อยคอทองคำ
พร้อมกับพระเลี่ยมทองแหวนทองด้วยเงินสดด้วย รวมแล้วมูลค่ากว่าแสนบาทหายไป
เพราะฉะนั้นลูกชายบอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นการป้องกันตัวเชื่อว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
ไม่เชื่อคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเนื่องจากแม่เป็นคนจิตใจดี
ที่บอกว่าทะเลาะกับแม่มีปากเสียงกับแม่เรื่องทำความสะอาดห้องเลยเนี่ยไม่เชื่อนะครับ
แล้วระหว่างที่ผู้ต้องหามาเช่าห้องพักอยู่นะ แม่ก็ทำกับข้าวให้กินนะ
ไม่มีเหตุผลที่แม่จะต้องไปหาเรื่องทะเลาะวิวาสถึงขนาดลงไปข้างล่าง
แล้วก็ไปหยิบมีดปอกหมากมาจะขึ้นมาทำร้ายอะไรอย่างนี้ไม่เชื่อนะครับ
แต่ว่าก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการที่จะสืบสวนขยายผลต่อไป
ขณะที่ตำรวจนะครับ พลตำรวจรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
บอกว่าเบื้องต้น ผู้ต้องหาก็ถูกจับตามหมายสารนะฮะคือคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ผู้ต้องหาปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าแต่ว่าแทงไปเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็ไม่ได้ฆ่าชิงทรัพย์ก็ถือว่าเป็นการกล่าวอ้างในการสารภาพ
เดี๋ยวก็จะต้องเอาข้อมูลพยานหลักฐานต่างไปสอบสวนขยายผล
ถ้าพบว่ามีความผิดจริงเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินอย่างที่ลูกชายของผู้ตายบอก
ก็แจ้งข้อหาเพิ่มได้ เกี่ยวกับการฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
ตอนนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดจันทบุรีเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิบเก้าปี
ใช่ค่ะ นะตำรวจเขาตามจนเจอ อย่าคิดว่าจะรอด